พูดถึงเรื่องป่วยมีอีกท่านหนึ่งที่ป่วยนี่ดารา
คุณไอซ์พาริสนั่นเอง

แล้วปีใหม่คุณไอซ์แพริสซึ่งอยู่กับคุณแม่สองคน
จะไปเที่ยวที่ไหนไปฟังเลยค่ะ

เพราะว่าอาจจะแบบเราพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้
เลยตื่นมาแล้วเสียงหายไป
เพิ่งเคยเป็นนี่แหละครับไม่เคยเป็นมาก่อนเลย

ก็ส่งน้ำผึ้งมะนาวมาเป็นขวดมาเลยมาให้
ผมก็นั่งจิบมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้น

ปีใหม่ก็ตอนนี้เราเล็งกันไว้แล้วครับ

เอาจริงทั้งบ้านผมชอบทะเลอยู่แล้วแบบเป็น

ซึ่งไม่ได้มีแค่คุณแม่พี่สาว
มีแบบญาติที่เหลือที่เหลือด้วยอะไร